เมื่อวานนี้มีประเด็นยุบหนอไม่ยุบหนอ

สถานีกลางบางซื่อศูนย์ฉีดวัคซีนที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานครนะคะ
เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีแบบวิดีโอคอนเฟอร์เนส
นายกรัฐมนตรีลุงตู่ออกมายืนยันแล้วนะคะไม่ยุบนะจ๊ะ

คือก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวว่าเอ๊ะเป็นการงัดกันระหว่างสองพักการเมืองหรือเปล่า
เพราะอะไรรู้ไหมคะสถานีกลางบางซื่อภายใต้กำกับของใครคะ
กระทรวงคมนาคม คุณศักดิ์สยามชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสังกัดพรรคภูมิใจไทย
แล้วศูนย์นี้ สังกัดกระทรวงสาธารณสุขใครคะคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยเหมือนกัน

งัดกับฝั่งกรุงเทพผู้ว่ากรุงเทพใครตั้งมาคะหัวหน้าคอสช.
นี่แหละค่ะเขาก็เลยบอกว่าเป็นศึกสองพักหรือเปล่าภูมิใจไทย
พักพลังประชารัฐอันนั้นก็แล้วแต่สุดแต่ใจท่านที่จะคิดแต่ว่าเอาเป็นว่าเบื้องต้นไม่ยุบนะคะ
เมื่อวานนี้นายกออกมาหย่าศึกแล้วนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
เป็นการประชุมในการประชุมคอรมอแล้วก็หารือ
การบริหารจัดการการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของสถานีกลางบางซื่อ
คือในการประชุมนะมีตอนหนึ่งด้วย
ผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรุงเทพฟาดกับอธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณโอภาษการกวินพงศ์เพราะ
คุณอัศวินบอกว่าที่ฉีดได้ช้าเนี่ย
เพราะกรมควบคุมโรคเนี่ยกระจายวัคซีนมาให้กรุงเทพเนี่ย
แค่เจ็ดแสนโดสเองคุณโอภาษฟาดเลยค่ะ
ผมจ่ายไปตั้งแต่มิถุนา๑ล้านโดสกรกฎา๑ล้าน๑แสนโดส
คุณอนุทินถามว่าจ่ายให้ใครขออภัยคุณอัศวินถามว่าจ่ายให้ใคร
ปรากฏว่าหมอโอภาษบอกว่าจ่ายให้สำนักอนามัย
แล้วสำนักอนามัยเอาไปฉีดให้กับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม

พลิเคชันหมอพร้อมสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
คุณต้องจ่ายมาให้กรุงเทพสิผู้ว่าอัศวินบอกแบบนี้
แล้วตอนหนึ่งนะคะผู้ว่าอัศวินเดือดเลยบอกว่า
ว่าไปที่คุณโอภาษย์คุณพูดให้เป็นลูกผู้ชายหน่อยเท่านั้นแหละค่ะ

บอกว่าเป็นการอธิบายเพื่อให้เข้าใจตรงกันแล้วกัน

อีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่ายืนยันไม่ยุบศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อ
แต่จะมีการปรับแผนการฉีดเนี่ยนะคะ
สำหรับผู้สูงอายุผู้ที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัม
แล้วก็หญิงตั้งคันตั้งแต่สิบสองสัปดาห์ขึ้นไปนั้นเนี่ย

วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด แปลว่าเวลาอีก สาม วัน
คนก็จะเยอะแล้วก็แน่นค่ะ

ก็นี่แหละค่ะจะมาทะลักทลายเลยนะคะ
แล้วจะเริ่มกฎระเบียบใหม่ตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมเป็นต้นไป
จะเปิดฉีดให้กับประชาชนอายุ สิบแปด ปี แล้วก็ เจ็ด โรคกลุ่มเรื้อรังนะคะ
ที่ผ่านการลงทะเบียนแอปพลิเคชันวัคซีนบางซื่อ

วัคซีนบางซื่อเท่านั้นนะคะ

จำนวน สองหมื่น โดสต่อวันเพื่อลดความแออัด

นักข่าวของเราไปถ่ายมาที่สถานีกลางบางซื่อ

อัดเป็นยังไงแออัดเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม
ภาพเช้าเมื่อวานนี้นะคะคนไปรอเข้าคิวฉีดวัคซีนนั่น
แบบนี้เนี่ยเบียดเสียดคือหายใจรดต้นคอหลายคนบอกว่านี่รับวัคซีนหรือว่าไปรับเชื้อคะ เออให้นึกถึง ประมาณว่ารับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะอันนี้รับเชื้อเพิ่มไหมคะ
ไม่อยากรับเลยฮะแต่สถานการณ์มันจำเป็นบีบคัน
ใช่ค่ะแน่นมากนี่ค่ะ
เป็นภาพเมื่อวานสดร้อนสักประมาณช่วงเช้า